มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นชาวสุมราชธานีครับ
เขาตั้งใจเดินเท้าไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
ซึ่งคืนที่ผ่านมานั้นได้เดินมาถึงจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับ
นายพงศักดิ์จันพฤกษ์อายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลโมทายอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็เดินเท้าเพื่อไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
หลังเดินเท้าออกมาจากบ้านเก้าวันแล้วครับ
บริเวณหน่วยบริการวังมะนาว โดยมีนายวีรัตน์ ประเสริฐโถนะครับ
เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายประทีบณฑีทวีวัฒน์นายอำเภอปากท่อ
และก็ข้าราชการอำเภอปากท่อกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ให้การต้อนรับด้วยนะครับ
หลังได้รับน้ำดื่มแล้วก็ได้รับการบำบัดจากทีมกายภาพของโรงพยาบาลปากท่อ
นายพงศักดิ์ก็ไปพักผ่อนแล้วก็ออกเดินทางต่อในช่วงตี๓
ตามถนนพระรามสองผ่านจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาคร
แล้วก็ไปพักค้างคืนที่สมาคมชาวปากใต้ก่อนเดินต่อครับ
เพื่อไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษตามที่ตั้งใจเอาไว้ที่หลานพระบรมรูปส่งมานะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพงศักดิ์ด้วยนะครับ